ข่าวแรกที่อยากจะให้ไปดูกันไปตามภารกิจหมอปลากันเลยไหม
ไปดูกันหน่อยเพราะหมอปลาต้องไปช่วยเหลือกลุ่มคนคนหนึ่ง
เขาบอกว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยบูชาขันครูมาแล้วมีอาการ แปลกๆเหมือนกับว่าไม่ได้ดูแล ไง ในวันนี้ที่พี่มาขอความช่วยเหลือเนี่ย
เขาว่าอย่างนั้นนะแล้วหมอปลาก็เลยต้องลงพื้นที่ไปดูหน่อย
ที่ว่าจะช่วยอะไรได้บ้างครับ

ใช่แล้วล่ะครับก็หมอปลาเนี่ยนะฮะพร้อมทีมงานนะลงพื้นที่ไปเจอกับนางสาวรัชนกหานปราบอายุสามสิบห้าปี
ที่เธอบอกว่าโดนของเข้าหลังจากรับขันห้ามาแล้วไม่ได้ดูแลแล้วจอมปลวกก็ขึ้นน่ะ
เนี่ยฮะอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวจะได้ดูนะ
นางสาวรัชนกเนี่ยนั่งตัวสั่นเทานี่อย่างนี้เลย

หน้าบ้านของเธอในอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เอางี้นะเรื่องความเชื่อก็ว่าไปนะ

เป็นโรคกล้ามเนื้อเสียหายฉับพลัน
ต้องนั่งวิวแชร์เดินไม่ได้อะครับ

โอ้โหแล้วเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลยอะฮะ

หมอปลานะฮะลงพื้นที่ไปช่วยแล้วก็

ลูกสาวเธอวัยสิบหกมีอาการคล้ายผีเข้าคือ

มีอาการไม่สามารถควบคุมตัวเองได้

ทั้งแม่ทั้งลูกน่าสงสารพอกัน
ไปถึงหมอปลาทำหน้าที่สื่อวิญญาณทันทีนะ
แล้วก็ไปทำการเรียกลูกสาววัยสิบหกปี
ที่มีอาการเหมือนถูกผีสิงมาพูดคุยกันด้วย

ก็เหมือนกับว่าอาการจะดีขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ

ขอข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมจากนายพานุวัฒน์
สามีของนางสาวรัชนกนั่นแหละ

มันไม่น่าจะเกิดจากการรับขันครูหมอปลาว่าอย่างนี้นะ

แต่เพิ่งจะไม่มีอาการจริงเนี่ยนะ

ไปถามคุณสามีเขาบอกว่าภรรยาเนี่ยนะ

ไปรับลูกสาววัยสิบหกนะ
ที่ทำงานพาร์ทไทม์ใกล้กับผับที่เกิดโศกนาฏกรรม

ที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะ

ผ่านเท่านั้นเองนะแล้วก็ไปรับลูกสาวมาเท่านั้นแหละ
แล้วเห็นวิญญาณขอกลับมาบ้านด้วย

ซึ่งตอนนั้นน่ะลูกสาวน่ะเป็นคนนำเครื่องเส้นไหว้

เอามานะแล้วก็เคยเห็นวิญญาณมาแล้วด้วย

หลังจากนั้นภรรยาและลูกสาวก็มีอาการผิดปกติเลย

เป็นเรื่องความเชื่อแล้วนะเรื่องของวิญญาณมาด้วยนะ

หมอปลานะครับก็พาตัวนางสาวรัชนกและลูกสาวเนี่ย
ไปยังจุดที่บอกว่าเจอวิญญาณขอกลับมาเนี่ย
เดี๋ยวพาไปทำพิธีตรงนั้นเลยแล้วกว่าจะพาไปได้ทุลักทุเล

คุณผู้ชมแบบนี้เลยครับ

ในในระหว่างที่กำลังขับรถไปขับรถไปนะคุณผู้ชมนะ

นางสาวรัชนกก็มีอาการต่อเนื่องคือก็ยังคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
อาการแบบอย่างนี้เลยครับคือตัวสั่นเทาสั่นเทาอย่างนี้เลยนะ

ไปถึงขับรถไปถึงยังที่ที่จะเข้าผับที่เกิดเหตุโศกนาฏกรรมตรงนั้น

นางสาวรัชนกยิ่งมีอาการเห็นไหมพอไปถึงจอดปั๊บจะเอาลงมา

โอ้โหแต่บอกอย่างนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปดราม่านะ
ก่อนที่หมอปลาเขาจะพาทั้งหมดทั้งมวลมานั่งทำพิธีตรงนี้
เขาขออนุญาตเจ้าของพื้นที่แล้วนะครับ

จะขอเข้ามาพื้นที่ตรงนี้เพื่อทำพิธี
นางสาวรัชนกอาการทุรนทุลายอย่างนี้เนี่ยร้องเลยร้องแล้วเหมือนสั่นหนาวมาก

พอถึงพื้นที่ตรงนี้เดินสำรวจ

ดอกเทียนสองเล่มและใช้สายสินพันที่หัวด้วย

อยู่นะ นางสาวรัชนกก็มีอาการลักษณะแบบนี้ลองไปดูซิว่าเป็นแบบไหนครับ

ตอนนั้นมันยังลืมไม่หมดเลยมันเพิ่งจะไหม้ได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์มั้งลูกมาทำงานสองสามอาทิตย์ไงไม่แน่ใจ
แล้วก็เห็นยืนเต็มเลยแล้วก็เลยแล้วเราก็ยูเทิร์นกลับเนอะ
แต่จ๊ะ หันไป อยากกลับบ้านไปด้วย แล้วนี่ก็ร้องไห้ไปจนถึงบ้านเลยก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
เนี่ยพอทำพิธีเสร็จอาการเป็นอย่างนี้ราวกับว่าเหมือนเพิ่งได้สติ
เหมือนเพิ่งคุยรู้เรื่องอันนี้นี่โอ้โหนี่ดื่มน้ำมนต์เอือกเอือกเอือกเอือก
ราวกับว่ากระหายน้ำเลยนะ มันน่าแปลกนะเพราะเท่าที่เราดูตั้งแต่ตอนแรก โอ้ยดูดิ
จากที่บ้านเธอมาถึงจุดตรงนี้เธอคุยไม่รู้เรื่องเลยนะ นั่นสิ
พอทำพิธีเสร็จปั๊บเหมือนคนเพิ่งตื่นอะอ้าวนั่นคุณนักข่าวนี่
นั่นหมอปลานี่เปิดแสงทำไมแยงตา

ทั้งหมดทั้งมวลนะครับสุดท้ายก็ทำพิธีเสร็จนะฮะ
แล้วก็มีการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณผู้สูญ เสียจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ค่ะ
ก็คือเหตุสกนาฏกรรมที่ผับแห่งนี้นั่นเองนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลดูแล้วเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ

ดูแล้วยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยครับ อะคน